สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
แรกของเราในวันนี้มาดูรายการแชร์ข่าวสาวสตรองกันหน่อย
ที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคุณแอฟทัศออนมาร่วมเป็นพิธีกรด้วย

ว่าคุณแอฟจะไม่ทำหน้าที่พิธีกรต่อแล้ว
วันนี้พี่แจ๊กกะรีนของเรามีคำตอบจากปากของสาวแอฟมาฝากกันค่ะ

มันเป็นช่วงที่เขาจะต้องปรับตัวกับโรงเรียนใหม่
เขาก็เลยให้คุณแม่เข้าไปนั่งเรียนด้วยเพื่อความอุ่นใจ
แล้วก็ลูกจะได้พาลูกทำความรู้จักสถานที่ใหม่
ตอนนี้นะคะยังไม่ร้องค่ะ
ค่ะคือเขาเป็นเด็กค่อนข้างกล้าค่ะแล้วก็ชอบลองอะไรใหม่

เขาก็ กล้าลุยค่ะกล้ากว่าแม่เยอะ
เดี๋ยวไปถึงเขาก็จะเห็นว่าแมมมี่สวย
ถ้าวันไหนแม่ทำงานเขาก็จะชมสวย
วันนี้แม่มีขนตาก็เห็นแม่เป็นไอดอลก็ดีแล้วค่ะ
ค่ะ น่า
คุณแอฟนี่เป็นคนที่ตอบคำถามแบบหวานน่ารักมากนะ
แต่คุณลูกก็จะออกแนวแบบแก่นแก้ว

ใช่คือน้องปีใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเด็กแบบ
ที่ค่อนข้างจะมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดด
เป็นเด็กฉลาดแล้วหัวไวทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ชอบท่าโพสต์ของนางตลอดเลย ใช่เป็น
คนที่จิกกล้องแตกมากจริงอันนี้คือได้จากคุณแม่มาหรือเปล่า

น่ารักดีก็ติดตามพัฒนาการของน้องปีใหม่กันต่อไปนะคะ